สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่และให้เยอะนะฮะโอเค สด โอ้โหสองคนนี้แบบ
พอแบบอืมวันหนึ่งคนนึงมาแบบใหม่ให้เยอะคนนึงก็ใหม่ให้เยอะ
อะไรอย่างเงี้ย จริงเดี๋ยวพี่หนุ่มมาเพราะปกติอะ อุ้ยจริงเหรอ
เวลาพี่หนุ่มมาก่อนเขาจะใหม่ให้เยอะอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
แต่เราก็ต้องอย่าไปเหมือนเขาลูกเนาะเขาจะมากี่โมงใช่เพราะเรายังไม่ดังเท่าเขา
เดี๋ยวเราดังเขาก่อน เนาะเอาอย่างนี้วันนี้ตลอดระยะเวลาจริงแล้วเราติดตามเรื่องพรบ.
สุรา ก้าวหน้า ซึ่งทางพรรคก้าวไกลเขาเป็นคนเสนอเข้าไป ซึ่งคนก็เริ่มจับผิด สุรา ก้าวหน้าใช่ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยที่เราซื้อขายกันเบียร์เหล้าอะไรเงี้ยต่อปีเนี่ยน้องคิดว่ามีเงินเท่าไหร่ สี่แสนล้าน สี่ โอ้
นล้านล่ะ ผลิตได้ ง่ายขึ้นเมื่อวานนี้ก็เหมือนกับชื่นใจว่าเฮ้ย มันทำไมเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ทำไมกฎกระทรวงมันออกมาเร็วอย่างนั้น ก็คือเหมือนรายเล็กสามารถผลิตได้ง่ายขึ้นว่าอย่าง นั้นเถอะถูกไหม
นี่ตั้งแต่เราเราใช้ชีวิตกันมาบางทีเราแบบแทบจะไม่ได้เห็นเลยค่ะ
ว่ากฎกระทรวงเร็วขนาดนี้เข้าคอรมอปั๊บ
ภายในคืนนั้นออกได้เลยแล้วมีผลบังคับใช้อย่าง รวดเร็ว วันรุ่งขึ้น
ใช่ก็คือเที่ยงคืนในวันนั้นเลยทีเดียว
จนวันที่สามเป็นวัน ที่เข้าสภาสำหรับเอ่อพ รบสุรา ก้าวหน้า ค่ะ ร่างพรบ

คือจริงๆทางทางพรรคก้าวไกลเองอะค่ะเขามีการเสนอร่างพรบเกี่ยวกับสุราก้าวหน้าที่จะเอาเข้าสภานะคะ
จริงก็คือวันที่สามแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ในขณะที่เรานั่งอ่านข่าวอย่างที่บอกไป
ก็มีการแก้กฎกระทรวงออกมาเรื่องของการผลิตสุรานี่แหละ
ทีนี้เนี่ยทางรัฐสภาเองนะคะเขาก็มีการประชุมสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยใช่ไหมคะ
ครั้งที่สองวันแรกก็มีคุณชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก็เป็นประธานการประชุมพิจารณาร่างพรบภาษีสรรพสามิตหรือว่าพรบสุราก้าวหน้า
ก็พิจารณาแล้วเสร็จทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดมาตรการพิจารณาวาระสองเรียงตามมาตรการเนี่ยค่ะ
ซึ่งเอาง่ายคือถ้าเกิดว่าสรุปกฎกระทรวงใหม่ที่ออกมาเนี่ยนะคะ
เรื่องของการปลดล็อกการผลิตสุรา กรณีการค้าก็คือผู้ขอใบอนุญาตการผลิตสุราแช่
จากเดิมเนี่ยค่ะผู้ขอใบอนุญาตต้องมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่าสิบล้านบาทใช่ไหมคะ
หรือกำลังการผลิต หนึ่งแสนถึง หนึ่งล้านลิตรต่อปี
ถ้าเป็นกฎกระทรวงใหม่เนี่ยก็คือยกเลิกเงื่อนไขที่ต้องมีทุนจดทะเบียนไปเลย
แล้วก็เรื่องของกำลังการผลิตทั้งรายย่อยแล้วก็รายใหญ่
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของทุนจดทะเบียนกันแล้ว
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นสุรากลั่นในระดับชุมชนก็คือเป็นแบบโรงเล็กนะคะ
จากเดิมเนี่ยคือต้องมีกำลังการผลิตไม่เกินห้าแรงม้า
กำลังคนไม่เกินเจ็ดคน
ถ้าเป็นกฎกระทรวงใหม่เลยเนี่ยค่ะเขาขยายให้โรงขนาดกลางเนี่ย
มีกำลังการผลิตไม่เกินห้าสิบแรงม้า
กำลังคนไม่เกินห้าสิบคน
ทีนี้ในกรณีที่ไม่ใช่การค้าล่ะ
คือสามารถที่จะผลิตได้นะเหมือนทานเองกันในครัวเรือน

ข้อก็คือต้องขออนุญาตกับกรมสรรพสามิตนะคะ
กำลังการผลิตในครัวเรือนจะต้องไม่เกินสองร้อยลิตรต่อปี
มันมีข้อกำหนดตัวนี้อยู่นะคะสาม
ต้องเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะไม่น้อยกว่าอายุยี่สิบปีบริบูรณ์
แล้วก็สี่สุราเบียร์สุราแช่อื่นเมื่อผลิตแล้วเนี่ย

คุณต้องนำไปให้กรมสรรพสามิตรเนี่ย

ตรวจสอบคุณภาพเพื่อป้องกันสารปนเปื้อน

ซึ่งเขาก็พูดจริงว่ามันเหมือนเป็นวาธกรรมที่รัฐบาลพูดว่า
เมื่อมีการแก้ไขกฎกระทรวงแล้วเนี่ย

ถึงวันนี้มีแฮชแท็กอันหนึ่งที่ติดในทวิตเตอร์คือ

เพราะในความเป็นจริงเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย
เขาบอกว่าที่ถูกร่างขึ้นมาเนี่ย
มันจำเป็นต้องมีข้อจำกัดที่ไม่ได้ปลดล็อก

อันนี้มันไม่ให้มีการปลดล็อกอย่างแท้จริงหรือการผลิตอย่างแท้จริง
เอาง่ายวันนี้ที่ประชุมกันทั้งหมดเขาล้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

พรบอย่างที่เราบอกไปว่ากฎกระทรวงออกมาก่อนถูกต้องไหมคะ
มีผลบังคับใช้ไปตั้งแต่เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนปุ๊บ
แล้วจริงเนี่ยพรบเนี่ยก็คือต้องเข้าสภาในวันนี้
ก็คือสรุปไม่ผ่าน

เกิดฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเท่ากัน
คนที่ตัดสินคือประธานสภาว่าจะโหวตให้กับอะไร

ใช่ก็คือมีคนเห็นด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่เห็นด้วย
งดออกเสียง สิบเอ็ด นะคะ ไม่ลงคะแนนเสียง

บางคนก็เลยอ้าวอย่างนี้เราจะต้มสุราขายสาโทเอ่ย
วายผลไม้เอ่ยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ก็ยังถือว่าไม่ถูกกฎหมายถูกต้องไหมใช่ไหมน้อง

แล้วก็จริงต้องบอกว่าพอรอบหลังตอนนี้ค่ะ
เพิ่งจะก่อนเข้ารายการเราเนี่ยค่ะสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ย
ก็คือประธานในที่ประชุมประกาศผลการลงคะแนน
เห็นด้วยอันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ไม่เห็นด้วย
งดออกเสียง สิบห้า แล้วก็ไม่ลงคะแนนเสียง ศูนย์
สรุปเลยก็คือเขาต้องมีการลงมติสองครั้ง
คือเอาง่ายคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเราคิดถึงญี่ปุ่น

แต่ขนาดเดียวกันถ้าสมมุติเราไปตามเมืองต่าง
เอาเกาหลีก็แล้วแต่เกาหลีเขาก็จะมีการหมักของเขาเหมือนกัน
ประเทศไทยของเรามีการต้มสาโท
ก็ส่วนมากก็จะเป็นเมื่อก่อนมีสรทก็คือสุราชุมชน
ก็คือที่เขาจะใช่เขาก็จะเขาก็เอาแต่ลงอะ
ทุกแน่เทศกาลว่าจะไปอย่างนี้เดี๋ยวเข้าสงการเขาก็จะต้มกันอยู่แล้ว
เมื่อก่อนมันไม่ถูกกับคุณแม่ก็คือเขาก็ต้มกันหลังบ้าน
พอมีคนมาลงมาตรวจเขาก็เททิ้งบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
แต่พอมันมีเรื่องของรัฐวิสาหกิจชุมชนมาก็พอมีบ้างแต่ตอนนี้
เขาก็รอกฎหมายนี้อยู่ ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้เอาจริง
จริงหลายคนจับตามองทุกอำเภอทุกจังหวัดจับตามอง
เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของชุมชน ว่าโอเคล่ะ
เราเชื่อว่าสมมุติเราไปเชียงรายอย่างเงี้ยมันน่าจะมีแบบว่า
เหมือนแบบของแบบของฝากโอท็อปอาจจะเป็นเหล้าเพราะในทุกทุกทีที่เราไปอย่างเงี้ยอะ
เหมือนเราไปญี่ปุ่นอย่างนี้แต่ละเมืองเขาก็จะมีสาเกของเขา

ถูกเหมือนกับวันนี้เราไปใต้ก็อาจจะแบบว่าเป็นอะไรนะ
ลูกหม่อนลูกอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาหรือถ้าสมมุติเราไปอีสาน
ก็จะมีการต้มสาโทเอยสุรินเนี่ยสาโทอร่อยเหลือเกิน
ถูกต้องไหมฮะวันนี้ก็ถือว่าไม่ผ่าน

คือจริงก่อนหน้านี้พอตั้งแต่เมื่อวานที่มีกฎกระทรวงออกมา
หลายคนก็ไปตั้งคำถามคุณวิศนุเองก็บอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยค่ะเขาไม่ใช่การชิงไหวชิงพลิบ

พอออกก่อนวันเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ท่านบอกว่าคือไม่ได้ตัดหน้าสภาอะไร
แต่ต้องการให้มีกฎเกณฑ์เพื่อผ่อนปลนให้สามารถผลิตสุรา
โดยเฉพาะสุราที่ไม่ได้เพื่อการค้าให้สามารถทำได้
ท่านว่าแบบนั้นนะคะโดยเฉพาะสุราพื้นบ้าน
เพราะว่าทางคอรมอลเนี่ยค่ะเขาเห็นว่าเป็นการรักษาภูมิปัญญาชาวบ้าน
คุณวิศนุบอกแบบนั้นคือเขาบอกว่าเขาออกกฎ กฎกระทรวงนี้มาเนี่ย
คือมันมันค่อนข้างที่จะดีแล้วมันแบบว่าเทียบเท่าเท่าเทียมกับที่บอกว่าจะทำร่างพรบสุรา
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่าในปีหกศูนย์เราเคยทำกันแล้ว
กฎกระทรวงเนี่ยเช่นอย่างแองจี้พูด
ตามต่างจังหวัดตามเทศกาลบุญก็จะมีการต้มกินกันเองต้มทำกินกันเอง
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราย้อนกลับไปเมื่อปีหก
หกสิบเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแต่หกสิบห้าก็คือเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งถูกต้องไหมคะหกสิบห้า
ต้องขออนุญาตต่ออธิบดีอนุญาตเพียงสองร้อยลิตรต่อปีทั้งสุราแช่และ
อันนี้คือความแตกต่างเช่นอ้าวแล้วแต่ละชุมชนรัฐวิสาหกิจชุมชน
หรือชาวบ้านต่างล่ะคะเล่ากันชุมชนเนี่ย
เขาบอกว่าอย่างที่น้องบอกเลยเครื่องจักรไม่เกินห้าแรงม้าสมัยก่อนถูกต้องไหมครับ
แล้วก็คนงานเนี่ยต้องน้อยกว่าเจ็ดคนถูกต้องไหมผลิตได้แต่เหล้าขาว
แต่ปรากฏปีหกห้าเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเพิ่มประเภทเครื่องจักรไม่ต่ำกว่าห้าสิบแรงม้าที่น้องพูดไปเมื่อกี้หมดเลย
อันนี้คือความแตกต่างนะฮะหรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าโรงผลิตเบียร์ล่ะ
เขาบอกเบียร์เนี่ยไม่จำเป็นเนี่ยทุกวันนี้ชาวบ้านเขาก็ทำกันเป็นนะเบียร์
ไม่ใช่เขาทำกันไม่เป็นเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยตอนนั้นที่นนทบุรีอะที่โดนจับเห็นไหมเขาคิดค้นผลิตเบียร์กันเองหรืออะไรเงี้ย อืม
เขาบอกโรงงานผลิตเบียร์เนี่ยเมื่อก่อนจะต้องสิบล้านลิตรต่อปีทุนจดทะเบียนต้องสิบล้านบาท
แต่เขาบอกว่าโอเคล่ะถ้าผ่านไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่ต้องกำหนดไม่ต้องมีกำหนดเลยว่าทุนจดทะเบียนเท่าไหร่

หมายถึงว่าสมมุติแองจี้เธอแก่ไปเธออยากจะไปต้มเบียร์ขายก็ได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว

ก็คือต้องไปเพื่อที่จะไปเช็คคุณภาพของ สุราที่เราทำขึ้นมาน่ะนะคะ
ใช่เขาบอกว่าเขามีความกังวลเรื่องของแบบว่าคุณภาพของตัวสุรา
แล้วก็ที่เราผลิตออกมาก็เลยอยากจะแบบว่าตั้งกฎออกมา
เพื่อที่จะให้มีการเอาไปตรวจสอบก่อน

ใช้เครื่องจักรที่มันถูกต้องตามกฎของทางกระทรวงเขาหรือเปล่า
อย่างเงี้ยมันก็มีเงื่อนไขไง
เพราะฉะนั้นนี่ทั้งหมดสรุปโดยรวมก่อนเข้ารายการเราไม่เกินสิบนาที
พรบสุราเก้าหน้าตก ตก
อันนี้ชัดเจนแล้ว ตกแน่นอนแล้ว
จอดจากสุราก็กัญชา

แต่ปรากฏประชาธิบัตย์เขาบอกเลยว่าอ๋อเขาไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
คุณจุลินเนี่ยถึงขั้นบอกว่าโอ้โหไม่สนับสนุนอยู่แล้ว

วันนี้เราจะได้เห็นคุณอนุทินเนี่ยเรามีคลิปไหม

เราไปดูวันนี้คุณอนุทินออกอารมณ์เสียเลยล่ะ

เดินเข้าสภานี้อารมณ์เสียเลยไปดูกันฮะ
ของคณะกรรมการปปส ผมถึงบอกไงคนมาแถลงข่าวเนี่ยไม่เคยทำการบ้านพูดตามความรู้สึกอย่างนี้ไม่ได้หรอก

ถ้าท้ายที่สุดแล้วมันมันสุดทางจริงๆอะมันจะกลับไปเป็นยาเสพติดประเภทห้าไหมคะท่านรอง อยู่ที่กรรมการปปส.
กรรมการปปสก็ก็มีนายกเป็นประธาน มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณ
แต่พี่ก็บอกว่าเขาจะเอากลับไปเป็นยาเสพติดให้ได้ ก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก่อน
คือเอาง่ายจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เริ่มจากคุณสาธิตวงหนองเตยก่อน
สาธิตวงศ์สองเตยเนี่ยเป็นสสตรัง เขาแถลงถึงจุดยืนของพรรคเนี่ยต่อร่างพรบกัญชากัญชงเนี่ย
ที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วว่าที่ประชุมของสสพักเนี่ยเขาหยิบร่างพรบกัญชากัญชงมาพิจารณา
น่าเสียใจที่กรรมธิการเนี่ยไม่ได้แก้ไขตามที่พักประชาธิปัตย์เสนอไป
แล้วก็ที่สำคัญพักเพื่อไทยก็เสนอไปเหมือนกันห้าข้อนะครับ
แล้วแพทยศาสตร์จุฬาเสนอให้ทบทวนหน่อยว่าเฮ้ยไอ้กัญชงกัญชาเนี่ยเป็นยังไง
เท่าที่ทราบมามีสมาชิกพยายามทักท้วงให้หยิบข้อเสนอมาพิจารณาในกรรมธิการ
เมื่อเข้าสู่สภาก็ต้องอภิปรายกันฮะเพราะข้อเสนอของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มาจากความกังวลต่อสังคม แต่กรรมาธิการกลับไม่สนใจ เช่นเขาบอกว่าเอางี้
เรามาทบทวนกันใหม่ไหมว่ากัญชายังเป็นยาเสพติด ในมาตราสามซึ่งจะสร้างปัญหาต่อในอนาคต
และยังเสนอให้หยิบบทนิยามเรื่องการบริโภคเพื่อรักษาสุขภาพโดยเสนอให้แก้ไขว่า
เรื่องดังกล่าวต้องเป็นไปตามวินิจฉัยของแพทย์ คือใช้กัญชาใช้ได้ไหมแต่ต้องให้แพทย์สั่งอืม
หรือแพทย์พิจารณาอันนี้คือทั้งประชาธิปัตย์และเพื่อไทยบอกเอาหน่อยไหม
ให้หมอเป็นคนสั่งไหมนึกออกไหมฮะขนาดที่ร่างกฎหมายเนี่ยมันหละหลวมเกินไป

ทุกพักก็บอกว่ากัญชามีประโยชน์ทางการแพทย์
แต่ไม่ใช่นำมาใช้ในทางที่ไม่พึงประสงค์
ส่วนที่มีคนในพักภูมิใจไทยระบุว่า
ไม่สามารถนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดได้แล้ว

ถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดแล้วอะ

เพราะประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตราที่ยี่สิบเก้า
กำหนดเพียงว่าการปลดล็อกกัญชาให้เป็นไปตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
จึงเรียกร้องให้นำกัญชาเนี่ย
กลับไปเป็นยาเสพติดประเภทห้าเหมือนเดิม
นี่เดี๋ยวกลับมาเรื่องกัญชากันต่อนะฮะ
สวัสดีกัญชัยนะ สวัสดีครับ พี่หนุ่ม

เหนื่อยแล้วมันแบบมันไม่ไหวมันท้องไส้มันไม่ไหว

สรุปแล้วคุณไม่สามารถทำเหล้าเสรีได้แล้ว
ณวันนี้ก่อนเข้ารายการสิบนาที

แต่แสดงว่าให้ไปดูกฎที่ประกาศเมื่อวาน
ขออนุญาตหมายถึงเอาไปเช็คคุณภาพ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่สามารถทำเสรีได้แล้ว
กลับมาที่กัญชากัญชาวันนี้กลายเป็นบอกว่าโอเคล่ะ
มันมีประโยชน์ทางการแพทย์ไหมมี
แต่วันนี้ทางที่แบบว่าพักเขาที่เขาค้านบอกเอางี้ หนึ่งเป็นดุลพินิจของหมอได้ไหม
หมอเนี่ยอาจจะไปแพทย์แบบว่าแพทย์พื้นบ้านแพทย์ทางเลือกอะไรอย่างนี้ที่ได้ไปจดทะเบียนจากกระทรวง
ค่ะเป็นคนสั่งยาได้ไหม เขาบอกว่าตอนนี้มันกฎบางอันมันหละหลวมเกินไปให้ทบทวนใหม่
ซึ่งที่ไม่ใช่นำมาใช้ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าในพักภูมิใจไทยเนี่ย
ว่าไม่สามารถนำกัญชาเนี่ยคือตอนนี้มันเป็นเสรีถูกต้องไหมฮะ
บางคนบอกมันจะมีโอกาสกลับไปเป็นยาเสพติดได้อีกไหมเขาบอกไม่ได้แล้ว
เนื่องจากประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยตอนนี้ถอดถอนจากบัญชียาเสพติดไปแล้ว
วันนี้เราถึงบอกคุณอนุทินเนี่ยค่อนข้างจะฟึดฟัดพอสมควร
เพราะเป็นเจ้ากระทรวงแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่บุกเบิกเรื่องกัญชาเลย
คุณอนุทินเนี่ยเราบอกว่าเป็นในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปตอนเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง
ภูมิใจไทยก็เลยบอกว่าเฮ้ยนโยบายของเขาคือกัญชาเสรี
สองถ้าคุณปลูกกัญชาเนี่ยคุณจะได้มีเงินค่าน้ำค่าไฟ
ถูกต้องไหมจำได้ไหมที่ตอนนั้นทุกคนตื่นเต้นที่จะปลูกกัญชากันหมดเลย
เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเอาละพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาแน่นอนแล้วว่าเขาไม่สนับสนุนเขาพร้อมจะคว่ำแล้ว
ประกาศเลยพักประชาธิปัตย์เขาประกาศถึงเขาว่าไม่เอาร่างพรบกัญชากัญชง
ซึ่งในที่ประชุมคอรมอรับทราบถึงมติวิบรัฐบาลแล้วเชื่อว่าหัวหน้าพักหัวหน้ารัฐบาลคงมีแนวทางอีกครั้งหนึ่ง
ในส่วนของพักภูมิใจไทยเนี่ยปฏิบัติตามวิบแน่นอน
เมื่อถามถึงกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเสนอให้เอากัญชาเนี่ย
กลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งคุณอนุทินบอกว่า
มันจะเอากลับไปได้ยังไงล่ะ มันจะเอากลับไปได้ยังไงล่ะ
คนที่ออกมาแถลงข่าวเนี่ยเคยทำการบ้านบ้างไหม
พูดตามความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้ รับงานใครมาหรือเปล่า
แล้วรับงานใครเหรอแม่อะ ช่วงนี้มีคำว่ารับงานใครมาเนี่ย
มาพูดแทนคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยโอ้บ่อยกันจังเลย
หากอยากจะให้กลับมาเป็นยาเสพติดอีกครั้งคงต้องมานั่ง
คือเอาง่ายคุณก็ต้องมานั่งรัฐมนตรีสาธารณสุขเองเขาว่าอย่างนั้น
สนับสนุนแล้วนะฮะมาสนับสนุนกัญชากันพอสมควร เราฟังเสียงไหมมีเสียงนิดหน่อยไหม
อ๋อนี่ฟังไปแล้วนะฮะ โอเค อ่าอ่าโอเค ก็
สภาเพิ่งเปิดเทอมวันแรก น่าจะเป็นเทอมสุดท้ายแล้วหรือเปล่า

ว่าไม่มีจริง อะโอเคนะครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
รปภโต้กลับนะครับโดนท้าก่อน
จะเอากับกูไหมลั่นเจอแน่พรบคอมขอโทษถือมีดขู่นะฮะ

เขาโพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นรอปภคนหนึ่งเนี่ยถือมีด
แล้วก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับกับทางคนขับรถกระบะรายหนึ่ง
เนื่องจากมีปากเสียงกันอยู่แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะรปภนี่ฮะ

เดี๋ยวมึงเจอกู อืม

เดี๋ยว แม่จะลงไปเหรอ

คือเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็คือผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ไปพูดคุยกับทางฝั่งของคุณนัทพิสิทธิ์
อายุสี่สิบหกปีครับเป็นรบพอหมู่บ้านแห่งนี้
ซึ่งเป็นชายที่ปรากฏในคลิปนะฮะ
เปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมประมาณสักเที่ยง
ครอบครัวนี้เนี่ยขับรถเข้ามาเพื่อมาหาลูกบ้าน

เขาคิดว่าคงเข้าไปได้เลยเพราะเห็นรถคันก่อนหน้านี้ไม่ต้องแลกบัตร
พอรถควบคุมที่ขับไปถึงไม้กั้นเนี่ยก็ลงมาปิดอัตโนมัติ
เพราะรถเนี่ยเข้าได้คันต่อคันเท่านั้นเขาตกใจก็รีบเบรก
แตร่ใส่นะครับแล้วก็เหมือนกับส่งเสียงไม่พอใจส่งเสียงดังใส่
ตนเองเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปถามเขาก็เสียงดังใส่อีก
พูดขึ้นมึงกูพูดท้าทายว่ามึงจะเอากูใช่ไหมเดี๋ยวกูกลับรถก่อน
ตนเองก็เลยโมโหนะฮะเดินไปหยิบกระบองแต่ดันไปหยิบเอามีดตัดต้นไม้มาแทน
คือตั้งใจจะไปหยิบกระบองแล้วฮะแต่ไปหยิบมีดมาแทนเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
ยืนยันนะครับว่า ผมไม่มีเจตนาไปทำร้ายเขาเลย
เพราะพอเห็นเด็กในรถก็ถอยออกมาทันทีซึ่งคลิปก็ยืนยันอยู่แล้วว่า
โดนหาเรื่องก่อนโดยจะเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ที่เขาเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปโพสต์เอาไว้
ตนเองยินดีจะขอโทษที่ทำพฤติกรรมไม่ดีแบบนั้นแต่เขาก็ไม่ทำตามกฎ
และไม่หยุดเปิดกระจกเหมือนกับคนอื่นทั่วไปอะเนี่ยลองดูไหนลองดูไหนนะ
นี่ส่องมองหลังมองหลังไว้ก่อน มองหลังก่อนตามมาไหม นี่นะ แม่จะลงไป นี่นะ ลงมาแล้ว สามสองค่ะ เนี่ยนะครับก็เป็นประเด็น ในโลกโซเชียลนะ คือทางพี่รปภเขาบอกจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะไปหยิบมีดหรอกจะไปหยิบตะบอง โอ้

ดุอะไรสักอย่างนะเนี่ยวัสดุก่อสร้างนะ พิษบูสองตัวเนี่ยคือหลุดพังรั้วเข้ามาในบ้านอะน้องได้ยินเสียงเลยเดินไปดูเจอหมาสองตัวพุ่งเข้ามากัดน้องคือพุ่ง มากัดดูสิ มันกัดนะ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งกลับมาจากข้างนอกแล้ว โอ้ยตีตีอย่างนี้เขายิ่งกัดเลย
เปิดประตูบ้านไว้ไม่รู้ว่าจะมีหมาตกใจนะฮะเพราะว่าหมาเนี่ยเข้ามากัดเราอีกหนีแทบไม่ทันได้ยินลูกตะโกนบอกแม่อย่าเข้ามาแม่อย่าเข้ามา น้องโดนหมากัดแล้วบอก
โดนหมากัดเราก็นึกว่าหมาที่อยู่หลังบ้านเนี่ยเลยเปิดประตูเข้าไปช่วยแต่หมาอยู่หน้าบ้านมันเห็นเราปุ๊บมันวิ่งปรีเข้ามาเลยดีที่เราเห็นหมาก่อนเลยออกประตูได้ทันหมาตัวเนี้ยมันแรงเยอะมากดูสิ มันแรงเยอะสิ เนี่ย แรงเยอะมากจริง อืมคือไอ้เรื่องราวที่มันดู
เริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากน้องผู้ชายเมื่อกี้นี้ นะฮะก็คือเขาได้ยินเสียงคุมคำคุมคามเขาก็เลยเดินไปดูพอเดินไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะลองดูนะชะงักก่อนแล้วถอยกลับมาเห็นทันที ค่ะ
หมาพิษบูสองตัวเนี่ยนะครับมันวิ่งเข้ามาแล้วพยายามจะเข้ามาทำร้ายเขาเนี่ยเขาก็ถอยพลางถอยพลางไปนะฮะแต่หมาก็ยังไม่ยอม
อมหยุดก็ยังเดินตามไปเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเขาพยายามจะแบบพยายามจะใช้มือปกป้องแล้วทุบนะทุบทุบทุบทุบแบบนี้นะครับแต่หมาก็ไม่ยอมหยุดเหมือนกันหมาก็ยังคงเข้าไปกัดเห็นไหมฮะแล้วมีการสะบัดสะบัดนะครับเนี่ยนะฮะน้องก็ยังทุบน้องทุบอย่างนี้แล้วตัดมาอีกภาพหนึ่งนะครับนี่น้องก็มาทางนี้ล้มลุกคลุกคลานนะครับแล้วก็เนี่ยฮะมาพิงพวกไอ้แพ็คน้ำครับก็ยังเอามือทุบๆเพื่อป้องกันตัวเองหมามันก็งับไปมันก็งับไปนี่ฮะใช้ทั้งถีบใช้ทั้งตี หลังจากนั้นก็คือเห็นเก้าอี้อยู่นะฮะไปคว้าเก้าอี้ขึ้นมาได้แล้วก็ป้องกันตัวไว้เนี่ย ขวดน้ำฟาดเลยค่ะ
คลานแบบนี้ครับ นี่ฮะหลังจากนั้นก็เปิดประตูนะฮะแล้วเข้าไปอยู่ในห้องนี้ครับ หลังจากนั้นปรากฏผู้เป็นแม่เองเนี่ยกลับมาที่ร้านพอดีไอ้ลูกก็เห็นว่าแม่กลับมาก็ตะโกนบอกแม่บอกแม่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาหมามันกัด เธอสอนฉันพากอย่างนี้บ้างสิ
แม่คิดเอ๊ะหมาในบ้านเองหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่แม่ก็พยายามจะเดินเข้าไปดูลูกว่าไอ้หมาตัวไหนมันกัดสักพักหนึ่งฮะแม่ก็ต้องถอยร่นกลับมาแบบนี้เพราะหมาพิษบูมันวิ่งตามครับ เนี่ยฮะเห็นไหมแล้วก็พยายามตะกายแบบนี้ นี่พยายามจะแบบออกไปนี่เขาบอกมันแรงเยอะมากจริงๆหลังจาก หนุ่มเธอเก่งจริงๆเนาะ อืม
นั้นเนี่ยทางฝั่งของตัวน้องที่ถูกหมากัดเนี่ยนะฮะก็บอก
ผมก็ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันคือผมก็พยายามที่จะตะโกนบอกแม่แล้ว ทางฝั่งของย่าของน้องเองเนี่ยนะเป็นย่าก็คือเป็นแม่ของพ่อน้องเนี่ยก็บอกว่าไอ้หมาสองตัวเนี้ยก่อนหน้า นี้เนี่ยนะมัน ดูดิ
แล้วก็ไปเข้าไปก่อเหตุสองตัว ฮะ เก่งมากนะ เธอภาคมวยยุ คน ปั่นปั่น นี่มัน เป็นที่มา ของเขา ว่าปั่น ปั่น ปั่น ปั่น เหมือนฉันอยู่กับหมาเหมือนเหมือนหมาจะกัดฉันแล้วว่าเธอ เหมือนหมามันกัดฉันแล้วนะเมื่อกี้ฉันกลัวหมากัดมากเลยนะ เธอนี่มันยิ่งน่ากลัวยิ่งกว่าพิษบู นะ ภาค คือคนชอบบอกพี่หนุ่มภาคเป็นภาคมวยเลย เหมือนเราอยู่ใน ร้านวัสดุ ก่อสร้างเลย เมื่อกี้เหมือนเหมือนอยู่เอออะไรนะ ลุ้นลุ้นไปด้วยลุ้นไปด้วย ไม่ โอ้ ภาพแบบเห็นภาพ อืม ไม่ใช่ ก็นั่นแหละ ก็สรุปแล้วเนี่ยก็คือตอนนี้ทางฝั่งของเจ้าของหมาเนี่ย
เขาก็ออกมารับผิดชอบบอกโอเคจะจ่ายค่าเยียวยาให้ก็ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทที่จ่ายค่าเยียวยาทำแผลเขาก็ไม่ได้เอาไม่ได้เอาผิดไม่ได้อะไรกันเพียงแต่ว่าเขาขอแค่ว่าให้ย้ายหมาออกไปเพราะ อืม
หลังกลับไปเนี่ยไม่นานเนี่ยปรากฏหมาคู่เนี้ย ไปกัดพระ พระเดินบิณฑบาตอยู่ กำลังสวดเลย กับเพจตาเลยปุ๊บโอ้โหหมาพุ่งกัด บาทนี่หล่นจากมือ แล้วเย็บไปสี่สิบห้าสิบเข็มอะ เย็บไปสี่สิบห้าสิบเข็มอะ อ๋ออย่างนี้หมาจะบาปไหม

เจ้าของตาย ถ้าเราอ่านจำได้ใช่ไหม พี่ชายเลี้ยงพิษบูไว้น้องชายพยายามเตือนว่าหมาพันธุ์นี้มันชอบไปกัดนะระวังนะพี่ชายก็ยังเลี้ยงอยู่สุดท้ายมันหลุดออกมาแล้วกัดพ่อตัวเองตาย นั่นนั่นหนึ่งเรื่องนะย้อนหลัง ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปก็จะมีเรื่องของแม่นะผู้หญิงคนหนึ่งเลี้ยงหมาพิษบูไว้ก็เนี่ยเฝ้าปรากฏว่าหมามันก็ไม่รู้มันดุหรือมันจังไปกัด ตายแม่ คุณแม่เขา
ตายนะอันนี้คือย้อนกลับไปมีเด็กคนนึงนะกำลังจะไปเรียนหนังสือแล้วเดินผ่านหน้าบ้านที่หมามันหลุดมา แล้วมันวิ่งมาไล่กัดเด็ก วิ่ง ออกมา
คนในในอพาร์ตเมนต์หนุ่มในคอนโด จริงๆเมื่อวานนี้วันก่อนนี้ก็มีที่คอนโด อันนั้นเจ้าของจุงอยู่เลยนะคะพอคนเดินออกมา
ไม่ใช่นี่คือเล่าไม่ใช่ถูกหรอกเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นประมาณแบบนี้ แล้วเขาจะได้เห็น ภาพแต่เธอเก่งจริง ๆมันจะ ปั่น ปั่น ปั่นปั่น ปั่นปั่น ภาพ วันเนี้ย เล่าเป็น ภาพเลยอะตอนเนี้ยถ้าไม่ได้ ดูภาพจากในที่เราเห็นนะฟังแต่เสียงพี่ภาคก็คือลุ้นไปด้วยอะ จริงแล้วจริงเหรอเธอรู้ไหมทุก วันนี้คนไม่ดูละครแล้วมาดูรายการโหนกระแสของเธอโอ้โหเรื่องชาวบ้านคืองานของ
แต่นี่อู้แต่หนุ่มเธอทำเก่งมากนะเรื่องพูดปั๊บปั๊บ ตายเธอไปย้อนถึงเขาเขา โหนกระแส
พี่หนุ่มคือ ตั้งแต่ แบบพี่หนุ่มเอาเทรนเนอร์มาออก ตัวฉันเองอะ
ก่อนหน้านี้ถูกไหมคะอ่าก่อนหน้านี้เอาคุณมาร์ชมา
ก็คือเรียกว่าเป็นนุ่มคนดังในติ๊กต๊อกคนหนึ่ง

คลั่งรัก เป็น คลั่งรัก

ไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดด้วย
ดังในติ๊กต๊อกมากเลยบอกกันไปอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้
เขาก็ไปไปที่รายการพี่แล้วก็มีการแฉพฤติกรรมของหญิงสาว
มาหลอกให้เขาแต่งงานจดทะเบียนสมรส
แล้วก็มีการช่อกงเงินไป
มีการเอาบัตรเครดิตไปใช้เป็นล้านเลย
ทีนี้วันนี้พี่หนุ่มเอาฝ่ายหญิงมา

เธออืมสวยเลยก็หน้าตาหน้าตาได้อะ
ขับรถแพงใช่ไหมเธอ?

อ๋อเบ้นไม่ใช่พอร์ตเนอะ มีเบ้นด้วยมีเบ้น
คนนี้ก็มาออกรายการของโหนกระแสอีกทีนี้เขาก็ออกมาชี้แจงในประเด็นต่าง
เรื่องของเขาที่บอกว่าโอเคที่เขาตั้งท้อง
เขาบอกว่าเขาตั้งท้องจริงแต่ที่มีการเอาไอ้อันตราซาวปลอมมาส่งให้อดีตสามีดู
เพราะว่าตัดรำคาญที่เขาบอกให้ไปตรวจแล้วก็ไม่ออกค่าใช้จ่ายให้
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเวลาจะไปไหนกินอะไรเนี่ยแม้แต่ค่าถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ย
ตัวเองก็เป็นคนจ่ายเงินมาตลอดนี่ฝ่ายหญิงออกมาบอกแบบนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องตั้งท้องเนี่ยคุณมัชเขาก็เห็นว่าไบร์ทเนี่ยมีน้ำนมไหล
แต่สุดท้ายเนี่ยตัวเขาเองเขาบอกเขาแท้งไปซึ่งเรื่องแท้งเนี่ยตัวฝ่ายชายก็รู้
ส่วนเรื่องของบัตรเครดิตนะคะที่บอกว่ารูดไปเป็นล้านล้านเนี่ย
วงเงินมันไม่ถึงแน่นอนเพราะวงเงินก็มีแค่สองแสนอะอืม
รายได้ต่างไม่มีทางจะขอเพิ่มวงเงินไปถึงล้านได้อยู่แล้ว
แล้วการรูดบัตรเครดิตต่างเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มีการเปิดเผยหยิบมาใช้ด้วยกัน
เขาเองก็ซื้อของเขาเวลาตัวคุณไบท์เองเขาจะซื้ออะไร
เขาก็ต้องมีการแจ้งเตือนไปโผล่ที่โทรศัพท์เขาอยู่แล้วเขาจะไม่รู้ได้ยังไง
อันนี้ฝ่ายผู้หญิงบอกส่วนที่บอกว่าไปรูดทำผมหกหมื่นบาทอะ
ผู้หญิงบอกว่าไม่จริงนะเป็นการเอาบัตรไปรูดเงินสดออกมาโดยไปรูดที่ร้านทำผมที่รู้จักกัน
สำหรับเรื่องของการปกปิดว่าเคยมีสามีแล้วก็มีลูกจริงว่าเคยมีสามีก่อนอันนี้มาสามคนละ
ช่วงแรกที่คุยกับตนบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็เลยไม่ได้เล่าให้ฟังเรื่องนี้
แต่พอแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยก็ยอมรับว่าไม่ได้บอกความจริง
ส่วนกรณีที่มีคนออกมาแฉว่าปัจจุบันคุณไบร์ทคบกับเด็กอายุสิบเจ็ด ก็ยอมรับอีกว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
ซึ่งคุณไบท์ออกปากในรายการว่าก็เด็กมันน่ารัก

อบรายการหนุ่มกัญชัยมักตัวเด็กมันน่ารักอะเนาะว่ะ
แล้ววันนี้จริงพี่หนุ่มก็มีการวีดีโอคอลกลับไปหาคุณมาร์ชด้วย
คุณมัดบอกว่า โอกาสที่จะกลับไปคุยกันหรือกลับไปรีเทิร์นกันไม่มีละ

ไม่ได้ก็คืออย่างที่รถเมย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้น่ะ
โหถอดมาตั้งนานแล้วพี่
ติดแล้วเหรอเธอ เออมันติด ค่ะติดก็ติดแล้ว
พี่เจ็บคอตอนนี้ อ้าวอีกแล้วเนี่ยพี่เนี่ย เป็นทอมซินไงหูคนส่ง
โพรงจมูกในอักเสบ เป็น ตอนนี้ฉันก็เป็นตอนแรกฉันก็

เขาในหลายสื่อเนี่ยเขาจะออกมาบอกเลยบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ นะฮะแล้วก็คิดอัตราในการสอนเนี่ยคือ อืม
เดือนละสองหมื่นบาททีเนี้ยทางฝั่งของคุณไบรท์เนี่ยนะฮะก็คือมาสมัคร
แล้วก็ตกลงกันที่สามเดือนก็คือหกหมื่นบาทแต่ไบท์เนี่ยยื่นข้อเสนอก่อนบอก
ขอจ่ายสามหมื่นก่อนได้ไหมอืมหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของเทรนเนอร์
ชื่อมาร์ชมาร์ชบอกอ๋อได้สำหรับไบท์ก็คือไม่เป็นไร
ผมยอมเอามาสามหมื่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายที่หลัง
หลังจากนั้นก็ออกกำลังกายกันไปคึบพับคึบพับคึบพับกันไป
ไม่รู้ไปออกท่าไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้สุดท้ายเนี่ยนะท้อง
ฝ่ายหญิงบอกว่าท้อง อืมอ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยฝ่ายชายบอกโอ้ท้อง
แล้วก็เอาสองขีดมาให้ดูสองขีดสองขีดสองขีดเขาก็รู้สึกว่าเออ
โอเคก็เลยพยายามถามไว้บอกว่าเออแล้วยังไงไปอัลเตอร์ซาวน์บ้างหรือยัง
ไบท์นี่ก็เลยส่งใบอัลเตอร์ซาวน์ใบหนึ่งไปให้ดูบอกเนี่ยไงลูกของเรา
ค่ะ อ่าทางฝั่งของฝ่ายชายก็บอกว่านี่ลูกของเราใช่ไหมครับ
กลมนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยกันแบบนี้ สุดท้ายเนี่ย
ประเด็นที่มันเกิดขึ้นพอหลังจากที่บอกว่าตั้งคันปุ๊บเนี่ย
ทางฝั่งของไบท์ก็เลยชวนทางฝั่งของมาร์ชเนี่ยไปจดทะเบียนที่เชียงใหม่

มาสเนี่ยเขาก็บอกว่าทางฝั่งมาสนะเขาก็อ้างว่าเขาเองเนี่ยเอาบัตรเครดิตเนี่ย
ให้ทางฝั่งเมียเขาเนี่ยเอาไปใช้เพราะเมียเขามาขอ
ก็มีสองใบใบหนึ่งเนี่ยรูดได้สองแสนใบหนึ่งรูดได้แสนหนึ่ง แต่ อืม
ไปมาเนี่ยพอวันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ไบท์เนี่ยกลับไม่ไปเยี่ยมเขาเลย
เขาก็สงสัยว่าทำไมเมียรักถึงไม่ไปเยี่ยมเขาก็กลับมาถึงคอนโด

เขาก็เลยพยายามไปตามเช็คมันเกิดอะไรขึ้นติดต่อไปก็ลำบากติดต่อไม่ค่อยจะได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของบัตรเครดิตที่เรียกเข้ามาเก็บเนี่ย
เขาไปคิดวงเงินแล้วตกประมาณเกือบเกือบล้านบาทประมาณล้านหนึ่ง
นะฮะคือล้านหนึ่งในที่เนี้ยบางอันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการไปทำผม
หกหมื่นบาทเข้าร้านทำผม อะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งอันนี้ทางฝั่งของมาร์ชก็บอกเลยว่าอยากให้ออกมารับผิดชอบตรงนี้หน่อย
ส่วนทางฝั่งของไบท์วันนี้ก็มาชี้แจงอย่างที่รถเมย์บอกเลยว่า
จริงไอ้เรื่องเงินหกหมื่นบาทในร้านทำผมเนี่ยจริงแล้ว
ประเด็นทั้งหมดเนี้ยมันเกิดจากการที่ว่าเขาไปรูดเอาเงินสดออกมา อืม อื
แล้วก็เอาไปใช้คือก็ใช้ด้วยกันสองคนนั่นแหละเออส่วนในกรณีที่ว่าท้องเนี่ย
ก็ยอมรับแหละว่าเขาท้องจริงนะแต่เขาไปวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
หลุดหลุด แล้วเด็กสิบเจ็ด แล้วแท้ง ก็เลยถ่ายเลือดไปเนี่ย
ส่งไปให้ทางสามีเนี่ยดู เออให้เห็นว่าเออเนี่ยเหมือนกับแท้งแล้วนะ อืม
อะไรแบบเนี้ยคือส่วนในเรื่องของการที่ไปเอาของออกมาเนี่ย
ทางฝั่งของไม้ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปเอาของออกมาเลย ยืนยันว่า คือคบกันเนี่ย
รักจริงเขาถึงได้มีการ ออกจากทางฝั่งของแฟนเก่าซึ่งเป็นหมอมา
ทีนี้ก็เลยมีการไล่กันไปว่าอ้าวโอเคแต่ล่าสุดไอ้ประเด็นที่มันล่าสุดเนี่ย
ก็คือเมื่อช่วงเช้าเนี่ยพี่ได้รับสายของท่านคุณผู้หญิงคนหนึ่ง
โทรศัพท์มาคุยกับพี่ว่า จะทำยังไงดี เออพอดีลูกชายเขาเนี่ย อืม
โดนแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยถามลูกชายอายุเท่าไหร่เรื่องอะไร เหรอ
เขาบอกสิบเจ็ด อุ้ย อุ้ยทำไมตรงกันน่ะ
คือนี่ก็คนเดียวกันนี่แหละ คือลูกชายเขาเนี่ยอายุสิบเจ็ด คนเดียวกันเนี่ยแหละ
ก็เด็กมันน่ารักไงลูก เออบอกเด็กเด็กลูกเขาอายุสิบเจ็ดไอ้ผมก็ไอ้พี่ก็แบบ
อ้าวแล้วยังไงฮะคุณแม่คือเขาบอกแม่เนี่ยไม่สบายกำลังให้คีโมอยู่
แล้วตอนนี้กำลังเครียดมากเพราะว่าทางฝั่งไบท์เนี่ยกำลังไปที่บ้านของแม่ อืม
แล้วกำลังจะเข้าไปเอาของคือเสื้อผ้าของไบท์เนี่ยที่อยู่ในบ้านของแม่เนี่ยออกมา
เสื้อผ้าของไบท์เขาไปนอนอยู่ที่นี่ไงเออเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะรู้ข่าว
เพราะมีคนไปบอกเขาว่าเมื่อวานออกรายการโหนกระแส แล้วไบร์ทเนี่ยเหมือนกลายเป็นมิจฉาชีพ ค่ะ
เขาก็เลยกังวลใจ นึกออกไหมเขาก็เลยบอกว่าจะทำยังไงดี
พี่บอกโอเคงั้นขอพิกัดหน่อยเขาก็ส่งพิกัดมาให้ส่งพิกัดมาให้พี่ก็เลยเอาทีมข่าวอะ
ไปที่บ้าน ค่ะ ไปที่บ้านเขาเลย ไปที่บ้านนี้เลยแล้วก็ไปเจอไบร์ทจริงๆ
อืมพี่ก็เลยขอคุยกับไบท์พอพี่คุยกับไบท์ในโทรศัพท์ของของของทางทีมข่าวพี่
พี่บอกขอคุยกับไบท์ไบท์ก็คุยด้วยที่บอกไบท์มาหาพี่หน่อย
เขาก็เลยขึ้นรถมาด้วยก็มา แล้วก็มานั่งพูดกันว่าเออจะยังไงเขาก็อืม
เขาก็บอกเขายินดีที่เขาชี้แจง เขาก็เลยขึ้นรายการวันนี้แหละ
สุดท้ายแล้วคือเขาก็ยอมรับว่าเขาไปคบกับน้องคนนี้จริงอายุสิบเจ็ดจริง
เพราะมันอะไรดีนะ เพราะมัน น่ารักมันกรุบ เต็มคาราเบลมากเลยเนาะ
กรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยส่วนใบอายุยี่สิบหกมั้ง ยี่สิบหกยี่สิบสี่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ย สี่นะเมื่อวานเนี้ย
ทีนี้ก็เลยมีการมีการก็คือก็คือไล่กันไปเนี่ยก็คือประเด็นแรกเลยก็คือ
เอ่อคนแรกก็ละลาบละล้วงเขาอะนะก็คือก็จะบอกเขาเออพี่เป็นชาวบ้านนะพี่อยากรู้
เออเต็มคาราเบลนะวันนี้ซักเต็มคาราเบลนะ
ก็ถามเออพี่เป็นชาวบ้านพี่พี่เป็นชาวบ้านพี่อยากรู้จริงอะ
คือเราก็อยากชาวบ้านก็อยากอยากรู้ถูกป่ะ เออคือเราก็ใช่ไหมไทยมุงอะ ค่ะ
เราต้องถามแทน ก็ถามเออแบบเออขอโทษนะคนแรกเนี่ยคืออาชีพอะไร
แล้วก็ไม่ได้ถามเขาบอกอาชีพคนแรกคือเป็นช่างเครื่องมือแพทย์
หมอป่ะ เป็น ช่างมือแพทย์ไม่ช่างเครื่อง มือแพทย์
คนแรกเป็นช่างเครื่องมือแพทย์คบกันมาเจ็ดปีมีลูกกันสองคน อืม
มีลูกแล้วสองคน สองคนกับสามีคนแรกอืม
ทีนี้หลังจากนั้นก็ถามต่อแล้วคนที่สองล่ะคนที่สองเป็นทหาร
เออเป็นสิบสิบนี่คือไม่ใช่มีผัวเป็นสิบนะเป็นในสิบเป็นในสิบ
ในสิบเป็นในสิบอ่าในสิบนี่ก็มีลูกด้วยกันเนี่ย
หนึ่งคน แล้วหลังจากนั้นก็เลิกกันมาพอเลิกกันมาเสร็จ อ่า
ปุ๊บก็คนผัวคนที่สามก็เป็นหมอ มีลูกด้วยกันหนึ่งคน เป็น หมอมีลูก
เป็นคนคนขายเครื่องมือแพทย์หนึ่งแล้วก็ได้หมออีกคนขายเครื่องมือแพทย์มีลูกสองแล้ว
ใช่แล้วก็มาเป็นทหาร มีลูกหนึ่งคน ทหารมีลูกไหม
หนึ่งคนเป็นสามแล้วนะหมอล่ะ หมอคนที่สามเป็นสาม
มีคนผัวคนที่สามมีลูกอีกหนึ่งคน เป็นสี่ ก็คือ ทั้งหมดเนี่ย ใช่ ลูกเป็นสี่ แล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะผัวคนที่สี่ก็คือเทรนเนอร์ เทรนเนอร์คน
เนอร์เนี่ยที่บอกว่าท้องหลุดแล้วแท้งแล้วคนที่ห้า
เป็นนักเรียนอาชีพสิบเจ็ดเป็นนักเรียนโดยอาชีพ ตายแล้ว
คือก็ ก็คือไล่ไล่ตามเลเวลลงมาอืมทีเนี้ย แต่นางก็คงจะ
เธอยังมีทะเบียนสมรสอยู่ ถูกป่ะแล้วไปคบซ้อนกับนักเรียน
ซึ่งเป็นอายุสิบเจ็ด อ่าต่ำกว่าสิบเจ็ดนะอันนี้คือประเด็นแรกแล้วนะ ต่ำกว่าสิบแปด
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งของมาร์ชเขาก็มีโอกาสที่เขาจะ ฟ้องยงฟ้องหย่า
แต่ถ้าฟ้องหย่าเสร็จปุ๊บหนี้นี่ถือว่าศูนย์เหมือนกันนะ
ถ้ามีการฟ้องหย่ากันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเงินที่
ใช้ด้วยกันผัวเมียขโมยเงินผัวไปก็ฟ้องกันไม่ได้นึกออกว่า
มันก็มีข้อกฎหมาย ของมัน ที่มันระบุ กันเอาไว้อีก แล้วยิ่งถ้าไปฟ้องหย่า ประเด็นมันก็เพราะเขาจดทะเบียนสมรสกันอืม
เปลี่ยนไปอีก มันก็จะเปลี่ยนไปอีกถ้าไปฟ้องหย่าเรื่องก็จะจบ
ทีนี้ถ้าประเด็นนี้มันจะกลายเป็นคดีความขึ้นมาได้ก็คือ
ไอ้ที่มีการจดทะเบียนตั้งแต่แรกมันต้องเป็นโมคะ อืม ต้องทำให้จดทะเบียนเป็นโมคะ
ถึงไปเอาผิดได้ อยู่ที่ว่าทนายเนี่ยจะเล่นมุมไหนอะอันนี้ดอกแรกนะ อืม
ดอกที่สองก็คือเรื่องราวของน้องอายุสิบเจ็ดถามว่าพลากไหม
ถ้าพ่อแม่เขา อนุญาตก็ไม่พลากเพราะสิบเจ็ดแต่ถ้าเป็นสิบห้าลงไปเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งนะ สิบห้านี่ไม่ต้องพ่อแม่อนุญาตไม่อะไรก็ไม่รู้เลยแหละ อ่าถ้าสิบห้า ก็ผิดนะ
อะไรก็ผิดแต่พอมาสิบเจ็ดปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ย อนุญาต ก็ไม่มีอะไร
แต่ถ้าพ่อแม่ไม่อนุญาต พราก ก็โดนเหมือนกัน
แต่ให้ไปอยู่บ้านขนาดนั้นก็คงพ่อแม่น่าจะรับรู้ป่ะพี่
มันก็จะมีประเด็นประเด็นแบบยิบย่อย
ที่ทางฝั่งของไบร์ทเนี่ยก็ยอมรับว่าไปหลอกเขาจริง
เป็นของเล่น ของเล่นเด็กสองร้อย
อืมเธอบอกเลยบอกใช่เธอหลอกเธอยอมรับ

เนี้ยสิ่งที่วันนี้ถ้าเราดูกันจริงเนี่ย
ไบร์ทเนี่ยพยายามจะพูดอยู่คำนึงแล้วพูดย้ำอยู่เสมอ

ทำไมหนูถึงจะต้องเลิกกับสามี

นั่นคือแสดงว่าหนูเนี่ยรักเทรนเนอร์จริง
บอกแบบนี้นะซึ่งหมอคนนี้
ให้เงินเดือนซื้อบ้านหลังเป็นสิบล้านให้ซื้อรถหรูให้
คือรักเขามากแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมาขอคืนดีด้วย
อันนี้คือในฝั่งของของทางเอ่อ

สักพักก็จะวนพูดเรื่องหมอคนนี้สามีคนที่สามถูก
คนที่สามว่าคือพยายามบอกว่าเขาเขาเองเนี่ยก็เห็นไหมเขา
ไม่จำเป็นต้องไปหลอกถ้าแบบเขาต้องการชีวิตที่ดี

สุดท้ายพี่ก็เลยบอกว่าอะโอเค

ผู้เสียหายเขาโอ้โหบางคนเขาไม่มีเงินเขากินไม่ได้น้อย

คือพี่แค่พูดไปเนี่ย
เพื่ออย่างเชิงอะอืม
ว่าไบท์เนี่ยจะไปพูดจริงหรือเปล่า

ไม่ใช่นะคือในเมื่อเธอพูดย้ำอยู่เรื่องหมอเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่บอกว่าโอเคถ้าเผื่อคุณมันมีเหตุแบบนั้นจริงอะ
ผมก็โยนหินถามทางก็งั้นคุณก็ไปเอาตังค์กับหมอมาสิ
ยืมสักล้านสองล้านเป็นหนี้คนเดียวไงแล้วก็เอาเงินมาใช้ผู้เสียหาย
กลับไปอยู่กับหมอเพราะมีลูกด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหม
มันก็ไม่จริงมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงไงว่า

นั่นน่ะ ผัวนาง ผัวสิบเจ็ดไงเธอแต่นางก็ไม่ได้แก่ไงตัวเองนางแค่
ก็ลองไล่อาชีพดูดิ ช่างเครื่องมือแพทย์ ทหารหมอเทรนเนอร์และนักเรียน ทหาร
เออครบเลยเนาะ โอเคเลิศแซ่บ
พักกันสักครู่เนาะเดี๋ยวกลับมาฮะ
ชาหมัก ฉันก็กลัวเป็น อ้าววันนี้ประเทศไทยของเรานะฮะกำหนด ให้นาค อืม
ก็คือพญานาคที่เราเคยกราบไห้กันนี่แหละเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยแล้ว
ประเภทสัตว์ในตำนานวันนี้รองโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีนะฮะ

เปิดเผยหลังจากการประชุมคอรมอลเมื่อวานนี้แล้วว่า
คอรมอเห็นชอบให้นาคเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ

เพื่อสร้างเกิดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์

ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนาะ
นาคเนี่ยเขามีคติความเชื่อปรากฏในสังคมไทยเนี่ย

มีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมานานเหลือเกิน
นะครับสะท้อนถึงตำนานและความเชื่อตั้งแต่ในอดีต
สื่อออกมาผ่านทางขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรม
พิธีกรรมต่างเช่นผู้พิทักษ์ทางศาสนา
เป็นบันไดเชื่อมระหว่างโลกกับสวรรค์
บั่งไฟพญานาคในวันออกพรรษาบ้างล่ะนะครับ
ประเพณีไหลเรือไฟของนครพนมเขาบ้างล่ะ
นาคจึงเป็นเอกลักษณ์สะท้อนวัฒนธรรมของประชาชน
จากข้อมูลกระทรวงวัฒนธรรมครับพบว่าปัจจุบันเนี่ย
ที่มีสัตว์ประจำชาติเนี่ยประเภท
ตำนานเทพนิยายต่างเนี่ยเนาะ
จะมีความเชื่อมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประเทศ
มีบางประเทศที่ใช้สัตว์ประจำชาติมากกว่าหนึ่งรายการ
เช่นสำหรับสัตว์ในตำนานของประเทศชาติ
จะมีการประกาศในประเทศต่างเช่น
จีนก็มีอะไรหมีแพนด้า

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจีนเขาจะมีอะไรมังกร
มังกร เขาจะใช้มังกรเนี่ยเป็น ประเภท สัตว์ในตำนาน
อินโดนีเซียเนี่ยเขาจะใช้เป็นมังกรโคโมโด

แล้วก็ครุฑอินโดนีเซียเขาใช้ครุฑนะฮะ
ครุฑเป็นสัตว์ประจำชาติประเภทตำนาน
ประเทศกรีสน่ะประเทศกรีสเขาใช้ปลาโลมา
เป็นสัตว์ประจำชาติเขาจะใช้นกฟีนิกซ์เนี่ย
เป็นสัตว์ประจำชาติประเภทตำนาน
ของเราก็ใช้นาคของ เราก็ใช้พญานาคเนี่ยแหละเนาะ
เอาละต่อไปค่ะคุณหนุ่มขาประเทศไทยพบสายพันธุโควิดสายพันธุ์ใหม่ค่ะ

คือตอนนี้แบบว่าเวลาเราจับตามองคือมันกลายพันธุ์กันจนแบบมีหลากหลายสายพันธุ์ออกมาเยอะมากจริงๆอะค่ะ
ตอนนี้ไทยมีการพบโควิดสายพันธุ์ใหม่นะคะ
ก็คือพบแล้วสองรายซึ่งทั้งสองรายเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีการเดินทางออกไปที่ต่างประเทศแต่อย่างใด
แล้วตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยหายดีแล้วนะคะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขมีการแถลงข่าวประเด็นอัปเดตเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อะค่ะ
สายพันธุ์ที่เฝ้าติดตามบอกว่าเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือในช่วงฤดูหนาวนี้เนี่ยยังมีความจำเป็น

ส่วนสถานการณ์โควิดในประเทศไทยตอนนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ในตระกูลของโอมิครอนค่ะ
แต่ทั่วโลกก็พบว่ามีสายพันธุ์บางตัวมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
มันมีแบบตัวย่อออกมาอีกเยอะเลย
ส่วนแนวโน้มสถานการณ์ถ้าเป็นในยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ
พร้อมกับยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการพบการกลายพันธุ์เป็นตัวใหม่นะคะ

สามจุดสองศูนย์ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นะคะแล้วก็พบการกลายพันธุ์เนี่ยหลายตำแหน่ง
ซึ่งมีคนที่ติดอยู่สองรายด้วยกันอาการก็เหมือนโควิดทั่วไปคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนประวัติก็คือไม่ได้เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วตอนนี้หายดีแล้ว
ไทยคุณจับตาการกลายพันธุ์ชนิดนี้ด้วยนะคะ
ทั้งนี้ในอนาคตเนี่ยค่ะทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาจะมีการแยกออกมาแล้ว
อันนี้เรามีการพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็พบห้ารายด้วยกันนะคะ
อัปเดตสถานการณ์โควิดกันบ้างอะไรอย่างนี้
จริงเพราะว่ามันก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยอะ

สักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
โอเคอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ย้อนกลับไปเรื่องของทางฝั่งของไบร์ทกับมาร์ชก่อน
ขออนุญาตพูดนิดหนึ่งพอดีวันนี้มันมีคำถามหนึ่ง
ซึ่งคุยกับทางฝั่งของไบร์ทไปอืมและทางฝ่ายหญิงเนี่ยคือฝั่งไบร์ทเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะ
เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นแพนิคด้วยคือเขาบอกเขาเป็นหลายอย่างเนี้ย
ทีนี้พี่ก็เลยถามไปบอกว่าเอ๊ะแล้วแล้วคือตอนเป็นมันเป็นลักษณะมันเป็นยังไงคือ
อย่างแพนิคเนี่ยมันจะมีอาการกลัวตาย ถูกไหมฮะเอ่อ กลัว
ซึมเศร้าจะมีอาการเหมือนแบบซึมเศร้าคือบางทีก็อยากอยากตาย
คือคือแล้วตอนที่เขาเป็นเขาเป็นแบบไหนอะไรอย่างพี่พยายามถามเขาเลยแบบนี้
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะว่าสองโลกนี้เป็นด้วยกันไม่ได้
ต้องบอกก่อนนะสองโรคนี้เป็นร่วมกันได้นะ
จริงเป็นร่วมกันได้เพียงแต่วันนี้ที่พี่ถามไปพี่แค่อยากให้เขาอธิบาย
อาการของเขาให้ฟังเฉยแต่เขาก็จะตอบในในในมุมนึงไป
ก็ให้ก็ผ่านไปแต่ไม่ใช่คำถามที่จะไปทำให้หลายคนคิดว่า
เป็นร่วมกันไม่ได้นะเพราะว่าแพนิกเนี่ยมันมีสองแบบ
คือหนึ่งแพนิคโดยอาการ แพนิคโดยอาการคือวิตกกังวล
ฉันจะไอ้นู่นไอ้นี่ไหมกับแพนิกที่เป็นโรคเลยคือ ออกจากบ้านไม่ได้
กลัวอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นแพนิกอันที่สองคือ
พี่ไม่ออกจากบ้านมาปีนึงอืมพี่ไม่ออกจากบ้านมาปีนึง
กระทั่งพี่เคยแบบเหมือนแบบรู้สึกชีวิตแย่ชีวิตดาว
ทำไมออกจากบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็นำมาซึ่งสาเหตุที่จะไปถึงขั้น
ซึมเศร้าได้เหมือนกัน เข้าใจป่ะคือเพราะฉะนั้นเนี่ย
อย่าไปมองว่าไอ้คำถามที่พี่ถามเนี่ยสองโรคสองอาการเนี้ย
มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะโรคนึงกลัวตายอีกโรคนึงอยากอยากตาย
จริงแล้วมันร่วมกันได้นะ
เพราะบางคนเนี่ยเอาพูดตรงพอมีเรื่องของสารเคมีที่หลังในสมองที่ผิดปกติ
คือก็ต้องไปรักษาโดยการกินยา บางคนก็จะมีความรู้สึกว่า ค่ะ
ตนเองอยากจะจบชีวิตตัวเอง หกสิบเปอร์
แต่อีกสามสิบก็คือยังรู้สึกว่าไม่ได้ฉันจะไม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดไม่รักษาเนี่ยมันก็จะนำไปสู่เหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากขึ้น
ในช่วงจังหวะนั้นมันอาจจะมีอาการแพนิคเนี่ยอยู่ในตัวเองด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นร่วมกันได้นะ
พี่กังวลใจเหมือนกันคำนี้เพราะว่าตอนแรกว่าจะอธิบายให้ฟังในในรายการเหมือนกันตอนจบ
แต่ว่าพอดีมันยุ่งก็เลยไม่ได้อธิบายให้ฟัง
เออมันมันก็คือจริงแล้วเป็นร่วมกันได้นะอย่าไป
อย่าไปโทษว่าเฮ้ย แพนิคกับ ซึมเศร้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้
จริงๆ อยู่ด้วยกันได้แล้วยาเนี่ย กินแทบจะเป็นตัวเดียวกันด้วยซ้ำ เออ อืม

อีกหนึ่งเรื่องคุณบอลกำมันนะฮะตอนนั้นถือว่าเป็นมหากาพย์แห่งวงการบันเทิงเราเนาะ
ตั้งแต่ตอนไหนไปถึงว่าว่าเอาเงินไปลงทุนตอนไหน
แล้วเป็นเวลานานมากเราจึงจำรายละเอียดไม่ค่อยได้เกี่ยวกับการลงทุน
ว่าติดลบเท่าไหร่ประมาณนึงแหละ
ซึ่งเกี่ยวกับรูปคดีด้วยจากนี้ก็จะกลับไปรวบรวมข้อมูลต่างมา
ซึ่งลูกทีมส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใกล้ชิดรู้จักกันหมด
โดยลูกทีมทั้งสิบเจ็ดคนเนี่ยให้ข้อมูลเหมือนกับที่โดนพูดในรายการโหนกระแสไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ถามว่าอะไรก็ตอบแบบเดียวกันหมดนั่นแหละ
ด้านร้อยตำรวจเอกวิศนุเนี่ยก็บอกกรณีของนักแสดงหนุ่มเนี่ย
ยังต้องมาสอบเพิ่มอีกนะยังต้องมาอีก
จากนักแสดงหนุ่มเนี่ยยังเตรียมข้อมูลมาน้อยและจำรายละเอียดไม่ค่อยได้
ตนจึงให้เวลากลับไปเตรียมข้อมูลเพื่อสอบปากคำ
ส่วนการให้การของนักแสดงหนุ่มเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาสนใจเอง
กระทิงขุนนรงค์ไม่ได้ชักชวนเขา และบรรดาลูกทีมกว่าสิบกว่าคน
ทุกคนก็มาลงทุนเองหมดเลยก็คือคนที่
หมายถึงว่าคนที่มาลงทุนต่อจากเขาก็ให้ความสนใจเอง
อย่างไรก็ตามครับนักแสดงหนุ่มให้ความร่วมมือกันอย่างดี
เนี่ยก็พนักงานสอบสวนก็ต้องดูพยานที่เกี่ยวข้องก่อน
ว่ามีพยานอะไรยังไงเป็นไปตามขั้นตอนยืนยันว่าดูครบทุกด้าน
หนึ่งเส้นทางทางการเงินเราก็ต้องดูต้องรอบครอบ
คงไม่ทันสิ้นปีนี้หรอก เขาบอกไม่ทันสิ้น
เพราะนี่มันพฤศจิกาแล้วเนาะอีกเดือนไม่ทันหรอกแต่ยืนยันว่าพนักงานสอบสวน
เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคุณแดนวรเวท
แล้วก็คุณแพตตี้อังสุมารินนะคะหลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมาสิบสามปี
สิบสามปีจริง แล้วก็พบรักกันที่กองถ่ายนี่แหละค่ะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีการควงแขนเข้าพิธีวิวาแบบเรียบง่ายนะคะ
ที่วัดราชบพิษค่ะซึ่งบรรยากาศก็แบบว่ามีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ร่วมเป็นสักขีพยานส่วนคนบันเทิงอะค่ะมีก็คุณบีมกวี
พี่ชายคนสนิทคนเดียวเท่านั้นนะคะหลังจากเสร็จพิธีทั้งคู่
ก็มีการจดทะเบียนสมรสกันทันทีตามที่เขาบอกเลยว่าเขาจะแบบ
แต่งงานกันที่วัดง่ายสบายกันเองแบบนี้นะคะ
ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ เนาะ แต่งแบบเรียบง่ายจริงจริงอะ
ปลายล่ะ ยุคใช่ ยุคแถวหนูนั่นแหละเก้า ศูนย์นั่นแหละ เก้าศูนย์อยู่เหรอ ฉันอยากไปแบบว่า

มุมใครมุมมันเข้ามุมอย่างเมื่อก่อนเห็นไหมเหมือนดารา
อดีตอีกแล้ว อะมึงด่าสิแองจี้ด่า เมื่อวานยังแซวอยู่ ด่าสิ เพราะว่าทำไมชอบคุยเรื่อง
แล้วเนาะวันนี้สวัสดีฮะ สวัสดี
ค่ะ ข้าวใส่ไข่